ต่อเนื่องกับเรื่องความรักที่ทำให้เกือบจะถึงตายเหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาโพสต์เรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ตั้งคำถาม
บอกว่าผู้ชายคนนึงที่คบที่ตั้งใจรักหวังว่าจะฝากชีวิตไว้ดูแลด้วย
ทำไมถึงทำให้เธอเกือบจะสิ้นชีวิตเกือบจะตายด้วยอุบัติเหตุ
แล้วเธอก็ตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้ว่าหรือจริงมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรือเปล่า
เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนค่ะ
กู้กู้ภัยรู้เรื่องแล้วค่ะเดี๋ยวกู้ภัยมาค่ะ นี่ผมขอโทษนะผม
อย่าเฉยเฉยๆนะน้องยิ่งขยับเดี๋ยวยิ่งเป็นอะไรนะเฉยๆก่อน เดี๋ยวให้กู้ภัยมานี่ใจเย็นก่อน เดี๋ยวจะเสีย

ตัวนี้มาแล้ว กูไม่ต้องโทรหรอก
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาเข้าไปช่วยเหลือถ่ายเอาไว้ได้

เธอเล่าว่าเธอนั่งกระบะฟอร์ด
คันนี้ทะเบียน เก้า กก ห้าสองหนึ่งหนึ่ง มากับแฟนหนุ่ม
แล้วรถมันเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนหัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายกลางหมู่บ้านหนองบอน
ตำบลนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เย็นวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา ครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
กระดูกซี่โครงหักทิ่มปอดปอดรั่วกระดูกสะโพกหัก
ตามลำตัวเนี่ยกระดูกหักเยอะมาก
ต้องพักรักษาตัวนานจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ

เรียกร้องขอความเป็นธรรมทำนองข้องใจว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นอุบัติเหตุคือแค่รถเสียหลักจริง

เธอบอกว่าเธอเจอพิรุธหลายอย่างจากแฟนของเธอ

อุบัติเหตุครั้งนี้มันน่าแปลกตรงที่ว่า

คือฝั่งซ้ายคือฝั่งที่เธอนั่งอย่างเดียวเลย
ฝั่งแฟนเธอเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
เธอก็คือคนที่อยู่ ในรถ ที่เขาพยายามไป ช่วยกันนี่แหละ ใส่ กางเกงยีนอะ

ตอนนี้อาการดีขึ้นก็เลยโพสต์เรื่องราว
ใช่ค่ะเพราะว่ารักษาตัวอาการสาหัสอยู่นานตั้งแต่สามมิถุนายน

คุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ เธอชื่อน้องวันใหม่หรือว่านางสาวโชติรสอารีพงศ์อายุ ยี่สิบสอง ปี
เล่าให้ฟังแบบนี้เธอคบกับแฟนชื่อนายปอนอายุยี่สิบเก้าปี
แรกนายปอนก็ดูเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษพาเธอมาอยู่ด้วย
เธอก็ช่วยใช้หนี้ที่นายปอนติดเอาไว้ให้
หลังเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้งค่ะ
ข้อเสียของนายปอนก็คือเวลาขับรถเนี่ยจะใจร้อน
วันเกิดเหตุเพิ่งกลับจากงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่เพื่อนของนายปอน
ถึงจุดเกิดเหตุเกิดทะเลาะกันเพราะว่าในปอนขับรถเร็ว
เธอก็เตือนแล้วก็เลยทะเลาะกันเธอก็เลยพูดออกไปว่า
ถ้าไม่หยุดรถก็เลิกกันตรงนี้เลยเท่านั้นแหละค่ะ
ปอเนี่ยขับรถเร็วกว่าเดิมแล้วกว่าเธอจะรู้สึกตัวอีกทีนึง
คืออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะคือรถก็ชนไปเลย
ที่เธอคล่องใจก็คือว่าเหมือนในปอนตั้งใจเอาด้านซ้าย
คือฝั่งที่เธอนั่งเข้ากระแทกจนเธอบาดเจ็บปางตาย
ขณะที่ในปอมีบาดแผลแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ตัวเขาอะก็น่าจะขับรถเร็วมากมากอันนี้คือหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วนะคะ
แต่ถ้าในทางสันนิษฐานเขาน่าจะขับรถเร็วมาก
แล้วหนูไปตะคอกใส่เขาว่าพี่ขับรถเร็วได้ไหม
คือเราก็คุยกับเพื่อนอยู่อะไรแบบนี้แล้วมันก็อันตราย
พอหลังจากนั้นหนูบอกจอดหนูจะลงจากรถ
ถ้าไม่จอดก็คือเลิกกันไปเลยคือจบเลย
ตอนที่หนูตื่นมาแรกคือหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้
แล้วหนูถามพ่อกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรถมอไซค์ล้มเหรอหรืออะไรยังไง
แม่พูดว่ารถใหญ่พอเป็นรถใหญ่หนูก็ถามว่า
แล้วพี่เขาล่ะเป็นยังไงบ้างเขาบอกไม่เป็นอะไรเลย
คือนิ่งมากไอ้เราก็ยังแบบเป็นห่วงเขา
เขายังแบบได้ทำงานอะไรอย่างนี้ได้อะค่ะ
พอตอนแรกก็ยังคุยกันโอเคยังคุยกันดีพี่
พี่เป็นห่วงน้องนะ พี่จะรับผิดชอบน้องเองจะมาดูแลน้อง
พ่อแม่น้องไม่ต้องลำบาก หนูก็เข้าใจ
แต่พอออกจากโรงพยาบาลมาแล้วอะ มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ

นางลัญญดาอารีพงศ์บอกว่ารับไม่ได้เลยกับสภาพลูกสาว
แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมลูกสาวถึงเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว
ในขณะที่อีกฝ่ายแทบไม่เป็นอะไรเลย
และที่สำคัญที่สุดที่แม่รับไม่ได้ก็คือ
ตั้งแต่วันที่น้องบาดเจ็บจนถึงวันนี้
จะรักจะไม่ทิ้งน้องแต่ตอนนี้หายหน้าหายตาไปเลยค่ะ
พูดอย่างเดียวว่าให้บริษัทประกันรถยนต์และพรบรถยนต์เป็นคนดำเนินการกันละกัน
แม่บอกแม่ไม่รู้จะไปปรึกษาหารือใคร
ตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
เพราะฝั่งครอบครัวนายปอนเองก็พูดมาว่าไม่มีเงินให้

จริงเคยดูพวกสารคดีหรือว่าพวกที่ตำรวจเขาเคยให้ข้อสังเกตเวลารถชนแบบนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เจ็บหนักมักจะเป็นคนที่นั่งข้างคนขับ

คนที่ขับรถเนี่ยมักจะเอาฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งของตัวเองเข้ากระแทกอยู่แล้ว

เพราะ เราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปเจอกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่เห็นเหตุการณ์
ชื่อนายขวัญชัยคำรัฐเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเขากำลังนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ย เขาสังเกตเห็นแล้วว่ามีรถกระบะฟอร์ดสีดำ
ขับผ่านหน้าบ้านด้วยความเร็วข้างในรถมีผู้ชายผู้หญิงนั่งคู่กันมา
ผู้หญิงเนี่ยเปิดกระจกแล้วก็ตะโกนแบบทะเลาะกันบอกให้หยุดรถ
ทันทีที่ผู้หญิงตะโกนบอกให้หยุดรถเนี่ยรถกระบะคันนี้ก็เสียหลักทันทีเลย
แล้วก็หมุนคว้างไปชนกับเสาไฟฟ้าสามต้นแล้วก็ไปจอดนิ่งสนิทอยู่ริมถนนค่ะ
ก่อนที่จะเกิดปฏิเหตุพอดีผมอยู่นั่งอยู่ที่บ้านหน้าบ้าน
ด้วยเสียงน้องผู้หญิงแบบเหมือนจะให้ให้รถมันหยุดน้องจะลงจากรถลักษณะเหมือนกับทะเลาะกันมาฮะ
แล้วผมก็เห็นว่ากับพอดีมีแขกอยู่ที่บ้านว่าผมก็เลยกับแฟนที่บ้านว่า
ก็สงสัยรถคันนี้วิ่งไวไม่ยังไงต้องหลุดโค้งหน้าแน่นอน
ผมวิเคราะห์เลยนะสักพักไม่เกินไม่เกินสิบวินาทีเสียงระเบิดพอเฉียวเสาไฟ
ระเบิดตุ้มเลยผมก็ออกตามมาเลย ฮะมาที่เกิดเหตุเลย อืมมันมันเร็วมาก
เร็วมากครับเร็วมากเร็วครับน่าจะเกินเพราะว่าถ้างั้นเสาไฟมันจะหักไปสองต้นยังไง
ถ้าฟังจากที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพูดแปลว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
มันมีโค้งพอดีที่เขาบอกว่ามันจะหลุดโค้งเพราะว่ารถคันนี้ก็ขับมาเร็วด้วยนะคะ
ทีมข่าวเราเองก็อยากจะฟังเรื่องราวจากฝั่งของนายปอนเหมือนกันเพื่อให้เขาได้ชี้แจง
เราก็โทรไปนะคะแต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกว่าไม่มีอะไรจะพูด
พูดได้อย่างเดียวว่าที่ถูกกล่าวหามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ฮัลโหลครับอ่าใช่เบอร์คุณปอนป่ะครับ คุณปอนครับ ครับ
พอดีผมจะถามข้อมูลนิดนึงผมเป็นนักข่าวอะครับผมเห็นข้อมูลในโซเชียลอะครับ อ๋อครับ เลยว่าจะถามเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ๋อครับผมไม่สะดวกตอบครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับขอแค่นี้เนาะ สวัสดี ครับพอพอ ให้รายละเอียดอะไรได้บ้างไหมครับพี่
เนี่ยค่ะพูดสั้นแล้วก็ตัดสายไปเลยบอกว่าไม่สะดวกที่จะตอบเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ครับ
สำหรับมุมคดีค่ะตำรวจสพพัฒนานิคมบอกว่า
มีการรับเรื่องแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วซึ่งผู้แจ้งก็คือแม่ของน้องวันใหม่นางลัญญดานะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับนายปอนฐานขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บตั้งแต่สามสิบกรกฎาคมค่ะ
ซึ่งตำรวจก็เตรียมจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมเจรจากลายเกลี่ยด้วยในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่ะ